เพราะว่ารถบรรทุกน้ำมันคันใหญ่ยักษ์

เกิดระเบิดไฟลุกท่วมเลยคุณผู้ชมฮะ
ไปดูเหตุระทึกนี้เพราะมีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ

อุ้ยลามไปหาคนบ้านนายกเลยคุณ

ไปพุ่นนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยสั่นสั่นสั่นสั่นพ่อหนีแม่พ่อพี่พ่อหนีมา เราไปยังเดี๋ยวนี้ มาพี่พ่อ โอ้ยพ่อมาพี่พ่อ โอ้ยพ่อไปยังพ่อเดี๋ยวนี้มาแม่ห่วย มันไหมขั้นหน่อย

ผมนึกแล้วว่าพวกคุณต้องตกใจเรื่องนี้ก่อน เป็นห่วง

หรือว่าคุณจะตกใจเรื่องรถน้ำมันก่อนดี

เดี๋ยวผมแจงทีละเรื่อง

แล้วก็รถคันหนึ่งคือคนขับเขาคุมสติได้
เขาก็รีบขับออกมาแบบนี้ก่อนเลย
เพื่อไม่ให้แบบว่าไฟมันไหม้รวมกัน
เดี๋ยวมันพอระเบิดมันลุกลามใหญ่โตเข้าไปใหญ่เลยนะฮะ
เขาพยายามขับมาที่ลานกว้าง
จุดที่ห่างจากบ้านนะครับ
และคลิปแรกก็จะเห็นว่ามีชายคนหนึ่งไปขวางหน้ารถ

รถคันนี้เขาจะรีบขับออกมาตรงกลางลานนะครับ
ส่วนอีกคันที่อยู่ด้านหลังก็เกิดไฟลุกพลึบรุนแรง
แล้วก็มีเสียงอย่างตกใจบอกว่าไฟลุกไหม้ไฟไหม้
ไฟไหม้ใกล้บ้านนายกเลย
ตอบคำถามนายกอบตในพื้นที่
คุณดอมครับไม่ใช่นายยกรัฐมนตรี
ไม่ใช่นะฮะนี่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้า

ในพื้นที่อำเภอสิรินทรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
จากรถน้ำมันสองคันที่เสียหายแล้ว
แต่ยังโชคดีคือมันยังไม่ระเบิดลุกลามขึ้นใหญ่โตกว่านี้นะฮะ
ยังมีรถกระบะอีกคันหนึ่งที่เสียหายนะครับผู้บาดเจ็บสองคนคุณสาหัสเนี่ยหนึ่งคนเพราะถูกไฟคลอกนะฮะ กู้ภัยมูลนิธิจี้กงอุบลราชธานีจี้กงสิรินธรเข้าระงับเหตุนะครับแล้วก็ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ โอ้ย
ของการเกิดเพลิงไหม้รถบรรทุกน้ำมันแบบนี้